ลูกสาวของคุณเจนี่ได้ใช่ไหมคะ

เตรียมที่จะเอาผิดกับชาวโซเชียล
วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงแล้วนะคะ

ว่าจะเป็นขี้เหลวันขี้เหลคืนหัวเถิกบ้างล่ะ
หน้าคิงคองบ้างคือทำไมใช้คำพูดแบบนี้กับเด็ก
คือนั้นปากเหรอที่พูดนั่นคือความคิดตรงไหนที่กลั่นกรองออกมาแล้ว
นั่นน่ะสิแล้วยังบอกว่าคุณเจนี่เนี่ยใช้แอปแต่งรูปลูกก่อนที่จะลงโซเชียลคือคิดได้ยังไง
แถมยังวิจารณ์ว่าพ่อแม่เนี่ยนิสัยไม่ดีจริงใช้คำที่แรงกว่านี้นะคะ
แล้วก็บอกว่าจะเอาอะไรไปสอนให้โตมาน่ารักถึงขั้นหนักสุด
เมนต์ถามว่าน้องพัฒนาการช้าเกินไปหรือเปล่า
หนึ่งขวบแล้วมือหงิกเกร็งตลอดไม่คลานไม่เดินไม่พูดเป็นคำต้องอุ้มตลอดคุณเป็น
ลูกเราน้องโนล่าไม่ใช่ลูกเราเราฟังเรายังรู้สึกแย่เลยแล้วคนเป็นพ่อเป็นแม่อย่างคุณเจนนี่กับคุณมิกเขาจะ
ทนไหวได้ยังไงอะ ทำไมกล้าที่จะแบบคอมเมนต์อะไรแบบนี้
ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเรื่องมันจะเงียบใช่ไหม
เพราะว่าทางพ่อแม่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
ซึ่งล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้
คุณแม่เจนี่พร้อมด้วยคุณสามี
นำเอาเอกสารมามอบเพิ่มเติมที่บกปอท.
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้เข้าแจ้งความเพื่อเอาผิดบุคคลที่บูลลี่ลูกสาวค่ะ
โดยคุณปู่ของน้องโนล่าบอกว่าต้องการจะเอาผิดคนที่คุกคามหลานสาวให้ถึงที่สุดเลย
แล้วก็ต้องการให้เป็นตัวอย่างเช่นกันนะคะ
เพราะไม่อยากให้คิดว่าคุณจะพูดจะวิจารณ์อะไรให้สนุกปากกับใครก็ได้
จากนั้นเจนี่และมิกกี้สามีก็ได้โพสต์บอกว่าทั้งคู่เนี่ยตกเป็นเหยื่อของไซเบอร์บูลลี่หรือการระรานทางไซเบอร์มาตลอด
มีทั้งการสร้างเพจเฟซบุ๊กอินสตาแกรมทวิตเตอร์แล้วก็มีการใช้คำพูดที่ไม่สุภาพ
หยาบคายกลั่นแกล้งนำเอาภาพไปตัดต่อในพื้นที่ส่วนตัวของทั้งคู่
และในพื้นที่การทำงานที่ได้รับมอบหมายมาตลอด

ทางคุณเจนี่และคุณมิกกี้ก็ไม่เคยตอบโต้ใด
ครั้งนี้เจนี่และมิกขอใช้สิทธิ์การเป็นคุณพ่อคุณแม่

เนื่องจากมีการใช้คำพูดไม่สุภาพ
เอารูปของครอบครัวไปตัดต่อ
เอารูปของลูกสาวไปกลั่นแกล้ง
เจตนาดูหมินในที่สาธารณะ
และมีการคุกคามลูกของทั้งสอง
ระรานครอบครัวในทุกพื้นที่
ซึ่งหลังจากนี้ค่ะจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ต่อไปนะคะ
อันนี้ให้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์เลยนะคะคุณผู้ชม
ยังไงคุณก็ผิดเต็มประตูแล้วใช่ว่าเขาจะหาตัวคุณไม่เจอนะคะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยทางบกปอทเขาเก่งนะคะ

ใช่ค่ะแล้วคือลูกใครใครก็รักคุณผู้ชม